มาต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะมีการเข้าไปที่บุกเข้าไปค้นวัด
ใช่ค่ะคือที่นี่เนี่ยที่ต้องบุกเข้าไปเพราะว่ามีชาวบ้าน
เขาร้องเรียนมาบอกว่านี่อาจจะเป็นแหล่งซ่องสุมหรือเปล่า
จะเป็นแหล่งที่รวมขบวนการโจรกรรมรถจักรยานยนต์ข้ามชาติหรือเปล่า

เพราะว่าไปเนี่ยเจอรถจักรยานยนต์จอดเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็มีเรื่องของเจ้าอาวาสยืนยันด้วยบอกว่า
รับจำนองรถและสิ่งของเนี่ยเพราะว่าสงสารชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจร้อยอาสารักษาดินแดนธนครพนม
ส่วนที่กำลังทหารชุดเฉพาะกิจมณฑลทหารบกที่ สองร้อยสิบ

วัดชื่อดังของอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม
หลังจากมีชาวบ้านร้องเรียนว่ามีการลักลอบ
ซุกซ่อนรถจักรยานยนต์ที่มาจากขบวนการโจรกรรม
ก่อนส่งออกไปขายประเทศเพื่อนบ้าน
โดยที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ดัดแปลงแต่งซิ่ง
มีทั้งสภาพเก่าและใหม่หลายยี่ห้อรวมทั้งหมด สิบสาม คัน

และไม่มีเอกสารหลักฐานการครอบครองมาแสดง
ไว้ในโรงครัวของวัด
รวมถึงภายในสาราที่ใช้เป็นอุโบสถก็พบเครื่องใช้ไฟฟ้า
แล้วก็โทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าเป็นจำนวนมาก
พระครูโพธิธรรมาภิรัตน์วัย เจ็ดสิบสอง ปี
พระเจ้าอาวาสและมีตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอนาว่าเปิดเผยนะคะว่า
รถและสิ่งของทั้งหมดเป็นการรับจำนำจากญาติโยมเพื่อจะช่วยเหลือ
โดยใช้เงินส่วนตัวมารับจำนำรถจักรยานยนต์ตกคันละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาท
ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีตั้งแต่ หนึ่งร้อย ไปจนถึง หนึ่งพัน บาทตามสภาพ
เบี้ยก็ตามศรัทธาของญาติโยมค่ะ
ทำแบบนี้มาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้ว
ยืนยันว่าทำไปเนี่ยเป็นเพราะว่าสงสารญาติโยม
ไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่น
บางคนมีความจำเป็นการเงินการทอง มีความจำเป็นก็เข้ามาขอ มัดจับจะเรียกว่ามัด ครับ
มีเอกสารอยู่เนอะ
มีบางอันก็ส่วนมากก็จากหลักฐานนี่แหละ มีเอกสารบางอันก็มีบางอันก็ไม่มี อ๋อมีเอกสารอยู่เนาะ
มันเป็นรถเก่าๆของชาวบ้าน
เมืองต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจยึดของกลางเป็นหลักฐานไว้ก่อน
พร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ
ว่าน่าจะมีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังค่ะ
อาจจะเชื่อมโยงไปสู่แก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์ข้ามชาติ

เพราะว่าพื้นที่นครพนมมีปัญหาเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ถูกโจรกรรมบ่อยครั้ง
และมีการส่งออกไปขายประเทศเพื่อนบ้าน
ที่อาจจะใช้วัดแห่งนี้เป็นที่พัก
ก่อนที่จะนำส่งออกไปขายประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นได้ค่ะ